สำหรับแฟชั่นนิสต้าตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยา
คือก่อนหน้านี้เธอรีบเร่งเคลียร์คิวงาน

เพื่อที่จะวางแผนการปั๊มทายาทตัวน้อยใช่ไหม

เดินทางไปดูงานแฟชั่นวีคที่ปารีส

คือปกติเธอก็ไปอยู่บ่อยอยู่แล้ว

มีสามีหนุ่มน็อตวิสรุธ
ตามไปประกอบตามไปเอาใจกันถึงที่เลย

งานนี้เนี่ยจะเป็นทริปปั๊มทายาทหรือเปล่าคะ
ทริปตะลุย Front Row Haute Couture Fashion Week สองพันสิบหก
ที่มหานครแห่งแฟชั่นอย่างกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
ครั้งนี้ของนางเอกสาวแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ชมพู่อารยา
ดูจะมีความพิเศษและน่าจับตามากกว่าครั้งไหนซะแล้ว
เมื่อสามีสุดไฮโซน็อตวิสรุต
ลงทุนบินลัดฟ้าตามไปอยู่เคียงข้าง
มีหนำซ้ำยังเอาอกเอาใจสารพัด
ทั้งพาไปช้อปปิ้งซื้อดอกไม้

ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้ศรีภรรยาสุดที่เลิฟ
ที่พัฒนาคารอันเรื่องชื่อลัวโซบรัง
พร้อมชมทัศนียภาพอันงดงาม
และแสนจะโรแมนติกของกรุงปารีสอีกด้วย
เอ๊ะเอเติมความหวานชนิดให้มดปารีสตอมกันแทบไม่ทันแบบนี้
ชักสงกระสัยแล้วสิคะว่านุ่มน็อตกับสาวชม
ตั้งใจให้ทริปนี้เป็นทริปปั๊มทายาทหรือเปล่า
หลังจากที่ฝ่ายหญิงถึงกับยอมถอนตัวจากละคร
กำลังเริ่มถ่ายทำเพื่อเตรียมตัวมีน้อง
ไม่แน่นะคะว่ากลับมาเมืองไทยคราวนี้
อาจจะมีชมพู่น็อตจูเนียฝากแฟนก็เป็นได้
อ๋ออยากเกิดมาเป็นชมพู่

แต่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งสามีดี
ช่วงนี้รู้สึกว่าทำไมสามีรักสามีหลงจังเลย
ก็นี่แหละเนาะเขากำลังวางแพลนจะมีเบบีเดี๋ยวนะ
ถ้าเป็นปกติเนี่ยเราก็จะตั้งชื่อลูกว่าแบบปารีส

เดี๋ยวก่อนสิเขาไปมีที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างนี้ดีกว่า
ก่อนที่จะตั้งชื่อลูกไง ก็ไม่แน่เนี่ย
ดูยังไงยังไงอยู่ก็อาจจะเป็นทริปการที่แบบวางแพลนมีทายาทพอดี
เป็นทริปหวานเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะ